หนุ่มน้อยคนนี้บ้างเมื่อสักครู่เด็กหญิงใช่ไหม

นี่เด็กชายวัยเจ็ดขวบอยู่ที่สงขลา
คุณแม่ไปเห็นบันทึกที่เขียนด้วยลายมือ

แต่เนื้อหาที่เขียนเอาไว้เนี่ยคือทวงเงินคุณพ่อ

พ่อเนี่ยเอาเงินจากกระปุกออมสินผมไปห้าร้อยเนี่ยยังไม่คืนเลย

เฟซบุ๊คที่ชื่อปันปันอันนี้กี่บาทโพสต์ภาพกระปุกออมสินเอาไว้
แล้วก็มีข้อความจากไดอารี่ของเด็กชายวัยเจ็ดขวบคนหนึ่งนะครับ
นี่ฮะบอกว่าสัญญาพ่อยืมเงินแล้วไม่คืน
พ่อเนี่ยได้ยืมเงินจากกระปุกออมสินของปันปันห้าร้อยบาทแล้วไม่คืน

จะฟ้องแม่ก็ไม่ได้เพราะแม่ไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้
แล้วก็ลงท้ายบอกเอาเงินผมคืนมานะ

น้องลายมือสวยมากจริงพี่อุ๋ย เห็นไหม

เราเขียนไม่ได้ไม่สวยขนาดนี้เนาะ
เอาเนื้อหาก็ส่วนหนึ่งนะแต่ลายมือสวย
เราไปที่สงขลานะครับก็ต้องไปถามกันหน่อยว่าเออมันยังไงกันละเนี่ยนะฮะ

น้องที่เขียนหนังสือนี่คือน้องปันนะครับทุกผู้ชมครับ
อายุเจ็ดขวบตอนนี้เรียนอยู่ปสองนะครับ

พอเจอน้องปันผู้สื่อข่าวเราถามก่อนเลยบอกตกลงคุณพ่อคืนเงินหรือยังลูก

คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคุณแม่บอกว่าคือคุณพ่อก็ไม่ได้ตั้งใจอะไรจะเอาเงินของลูกชายไปหรอก
คุณพ่อจะไปเติมน้ำมันไม่มีเงินสดแล้วไม่อยากไปกดเงิน
ก็ไม่อยากจะไปสกงสแกนอะไรด้วยก็เลย
ขอยืมจากกระปุกออมสินลูกชายก่อน
ทีนี้พอลูกชายทวงทวงคุณพ่อก็บอกไม่ให้ถ้าอยากให้ก็ไปฟ้องเอา
คุณพ่อก็แกล้งแซวเล่นกับลูกนั่นแหละ

แล้วก็ทีนี้แม่นึกได้เมื่อวาน
ว่าเขาได้แบบว่าเขียนเอาไว้

หลังจากโพสต์ก็

ให้ยืมไหม ฮะ

ต้องทำสัญญาก่อนไหมหรือว่าให้ยืม ใช่ครับ ก็ต้องทำเป็นสัญญาก่อนหลังจากนี้ ถ้าให้ยืมแบบไม่ได้ทำอะไรคงไม่ให้ยืมแล้วแหละเพราะดูท่าทางแล้วไม่ ไม่โอเคแล้ว

ไปก็ยืมได้ค่ะแต่คราวนี้ขอทำสัญญาก่อน